เคสนี้ที่สมุทรปราการกันหน่อยค่ะต้องถามว่ามีใครเคยถูกคนที่เรียกว่าแฟนทำถึงขนาดนี้ไหม

ซ้อม กักขังหน่วงเหนียว บังคับให้กินอึหมาให้กินฉี่หมา ต่อยตาแตก แล้วก็จับหมากดน้ำบีบคอหมาจนหมาตายหกตัว
มีใครเคยโดนแบบเธอคนนี้ไหมคะเธอบอกเธอไม่ไหวแล้วอะเธอต้องหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังอะค่ะ
เธอเป็นสาวลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ คุณกันเนี่ยพาน้องมาน้องอายุให้ยี่สิบห้าปี
มาพบตำรวจสพบังบ่อจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ร้องเรียนกับเพจ
คือน้องเนี่ยมาร้องเรียนกับเพจกันจอมพลังบอกว่าถูกแฟนหนุ่มทำร้ายเตะต่อยเอาไม้ฟาดพัดลมฟาด
คิ้วแตกตาแตกแขนฉีก ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเธอจะโดนบังคับให้กินฉี่หมากินอึหมาอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากกินเสร็จฝ่ายชายก็จะบีบคอหมาจนตายแล้วเอาหมาไปทิ้ง
คุณกันบอกว่านี่น้องเนี่ยถูกเอาเหล็กปลายแหลมแทงจนต้องเย็บหกเข็มถูกขังไม่ให้ออกไปไหนแปดเก้าเดือน
และถ้าน้องหนีออกมาจะถูกตามล่ากลับไปทำร้ายข่มขู่จะเอาชีวิต

ไม่มีคนรักกันที่ไหนนะมันบังคับให้แฟนตัวเอง กินขี้กินฉี่หมา นะครับ
ท่านเนี่ยทำผิดแล้วท่านยังไม่รู้จักสำนึกยังมาข่มขู่เขา
จากที่น้องไม่มีใครท่านไล่ล่านะจากที่น้องอยู่กับท่าน
หมาอยู่กับท่านเนี่ยท่านเก่งกับหมา เก่งกับผู้หญิงเหลือเกิน นะครับ
วันนี้น้องอยู่ในการดูแลของผม ท่านมาสิครับ
น้องผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าคบกับฟินฟินคือแฟน
คบมาได้ปีนึงค่ะ แฟนเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะ เจอกันผ่านแอปหาคู่
เดือนแรกโอ้โหฟินสมชื่อเลยอะพี่อุ๋ยคือเอาอกเอาใจดูแลดีทุกอย่างเลย
ฝ่ายชายนี่ชอบเลี้ยงหมาค่ะเลี้ยงหมามีหมาอยู่สี่ตัว
ช่วงหลังเวลาหมาที่บ้านเห่าเริ่มเห็นอะไรพฤติกรรมแปลกแล้ว
คือฟินจะเข้าไปทำร้ายหมาแล้วเวลาเธอไปห้าม
ฟินจะหันกลับมาด่าเธอว่าไม่ต้องมาเผือกแต่ใช้คำหยาบกว่านี้นะ
ไม่ต้องมาเผือกไม่งั้นเดี๋ยวมึงเจอแบบหมาแน่
โอ้โหเธอก็ตกใจแล้วนะ แล้วภาพหลังจากนั้นเธอบอกเธอกลั้นหายใจเลยอะ
เพราะฟินเอาหมากดน้ำเอาน้ำกรอกปากหมาแล้วก็หันกลับมาจะทำร้ายเธอด้วย
เธอบอกในหนึ่งเดือนเนี่ยเธอจะโดนทำร้ายสี่ถึงห้าครั้งหนักสุดคือโดนบังคับให้กินอึกินฉี่หมา
โดนแบบนี้ซ้ำหมาก็ตายไปหกตัวแล้วแล้วเป็นหมาที่ทั้งเธอและฟินซื้อมาเลี้ยงทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่เป็นหมาพันเล็กอะค่ะ ที่ผ่านมาก็พยายามจะหนีออกจากบ้านหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ
จนยี่สิบพฤษภาคมอาศัยจังหวะฟินอาบน้ำ หนีออกมาเลยค่ะ แล้วก็หนีมาให้คุณกันช่วย

อารมณ์ไม่ได้อะค่ะอะไรนิดแบบไม่ได้ใจ
เขาเขาก็อะไรที่อยู่ใกล้มือหรือไม่ก็มือเปล่าเลยก็ลงที่หนูหรือไม่ก็หมาค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนระบายอารมณ์เหรอ ที่อยู่ข้างหลังนั่น ทนายโรสนะ ค่ะเสื้อสีน้ำเงินอะนะ

ทีนี้เธอเอาคลิปที่เธอไปค้นหาซากน้องหมาที่ตายจากมือของน้ำมือของฟินเนี่ย
ที่เอาใส่ถุงดำไปทิ้งไว้ที่ถนนข้างทางแถวบางบ่อ
สภาพซากน้องหมานี่ยังเปียกแล้วก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งน้องบอกว่าซากหมาตัวนี้ถูกเอามาทิ้งได้สองสามเดือนแล้ว
ส่วนตัวอื่นเนี่ยคิดว่าตัวเงินตัวทองอาจจะฆ่าไปกินแล้วอะค่ะ
เพราะว่าไม่เห็นซากเห็นแต่เสื้อที่ใช้ห่อซากหมา
แล้วก็ยังมีขนหมาติดอยู่ตามเสื้อ
คดีนี้มันไม่ปกติต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เร่งดำเนินการตามตัวของฟิน จะหารือเรื่องการดูแลความปลอดภัยของน้องผู้หญิงผู้เสียหายด้วย
เบื้องต้นเนี่ยฟังจากสิ่งที่น้องเล่ามาแล้วเนี่ย ฟินน่าจะเข้าข่ายความผิดคือทำร้ายร่างกาย
ข่มขืนใจกักขังหน่วงเหนียวแล้วก็พรบทารุณกรรมสัตว์
ทีมข่าวเราไปที่บ้านฟินนะคะ อยู่ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ลักษณะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น ไปถึงค่ะ สิ่งแรกที่เจอ
คือน้องหมาสองตัวพี่อุ๋ยที่บ้านฟินมีหมาอยู่สองตัวนี่ค่ะ
ดูหน้ามันสิ โอ้ไม่อยากจะคิดเลยว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงนะคะ
หมาสองตัวแล้วหน้าบ้านนี่เต็มไปด้วยคราบอึคราบฉี่หมานะคะ
เหมือนไม่ได้ดูแลเรื่องของสุขอนามัยเลย ถามว่าเจอหมาแล้วเจอฟินไหม
เจอค่ะเจอฟินด้วย ฟินก็ยอมรับกับผู้สื่อข่าวแต่โดยดี
ฟินบอกผมยอมรับว่าผมทำร้ายร่างกายแฟนสาวจริงแล้วก็บังคับให้กินอืดกินฉี่หมาจริงด้วย
เวลาผมโมโหผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ไม่ต้องคิดว่าผมเสพยานะครับไม่ได้เสพยา
ผมดูดแค่บุหรี่กับกัญชาเท่านั้น
แล้วทะเลาะอะไรกันขนาดนั้นถึงต้องทำร้ายเขา
เอาเหล็กไปแทงเขาบ้างให้เขากินอึกินฉี่หมาบ้างอะ
ก็ปัญหาสะสมนะครับหึงหวงใช้เงิน
ซึ่งจริงคนนี้ไม่ใช่คนแรกที่ผมทำแบบนี้
คนนี้คนที่สามแล้ว ผมทำมาตลอดเลย
ผมผมผิดเองครับ

ผมโมโหผมครับผมโกรธ

ใช่ที่ผ่านมาเราก็ ไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษนะ

ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพบังบ่อนะคะก็นำตัวฟินแล้วก็
ที่บ้านไม่ได้มีแค่หมาสองตัวนะคะมีกระต่ายอีกตัวหนึ่งด้วย
เพราะหลังจากที่ฟินยอมรับสารภาพผิดว่าฟินก่อเหตุจริงเนี่ย
คงไม่สามารถที่จะปล่อยสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ให้อยู่กับฟินต่อไปได้แล้วล่ะ
ก็ให้ฟินมีโอกาสได้บอกลาสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวฟินก็ต้อง
โดนดำเนินคดีตามกฎหมายอะค่ะ